ต่อที่เรื่องของพลังงานกันบ้างคุณผู้ชมครับ
การผลิตไฟฟ้าพลังงานน้ำด้วยโรงไฟฟ้าขนาดเล็กตอนนี้

เรื่องของการผลิตไฟฟ้านอกเขตสายส่ง
ตอนนี้เรื่องของการผลิตแบบนี้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น
เพราะว่านักพัฒนานักวิจัยของไทย
มีการพัฒนากังหารผลิตกระแสไฟฟ้ากันแล้วนะครับ
ติดตามจากบรรยายงานของคุณนัทนิชาดอนสุวรรณครับ
ทานน้ำจากป่าต้นน้ำบ้านขุนแปะ
เป็นสายทานที่หล่อเลี้ยงชีวิตชาวบ้านตะมนต์บ้านแปะ
อำเภอจอมทอง จังหวัดเชียงใหม่
โดยเฉพาะน้ำเพื่อเพาะปลูกภาคการเกษตร
ด้วยความที่เป็นพื้นที่ปลายสายส่งไฟฟ้า
ปัจจุบันที่นี่จะมีไฟฟ้าใช้แล้ว

จากฐานน้ำในชุมชนจึงถือเป็นทางเลือกสำหรับที่นี่
สนับสนุนงบประมาณ สิบสอง ล้านบาท
ออกแบบและพัฒนาเครื่องกังหันผลิตไฟฟ้าประสิทธิภาพ สูง โทรศัพท์ไม่มี สัญญาณเลย
โดยวิธีนี้น้ำจะถูกส่งผ่านท่อโลหะ
ระยะทาง เจ็ดร้อย เมตรเข้าสู่โรงไฟฟ้า
น้ำที่ส่งเข้าสู่เครื่องกำเนิดไฟฟ้าที่มีจุดเด่น
เป็นกังหันที่ออกแบบใหม่ประสิทธิภาพสูง
สามารถผลิตกระแสไฟฟ้าเพิ่มขึ้นร้อยละ
แต่ช่วยประหยัดน้ำที่ใช้ในการผลิตไฟฟ้าลงครึ่งหนึ่ง
วิธีนี้เหมาะสำหรับโรงไฟฟ้าพลังน้ำขนาดเล็กมาก
ทำให้โรงไฟฟ้าพลังน้ำบ้านขุนแปะ
กลับมาเดินเครื่องผลิตไฟฟ้าได้อีกครั้งในปีนี้
หลังเครื่องจักรชุดเดิมชำรุดจนต้องหยุดเดินเครื่องลงไฟฟ้าประมาณ เจ็ด ปี
ซึ่งโรงไฟฟ้าใหม่นอกจากจะผลิตกระแสไฟฟ้าได้มากขึ้น
ยังมีเทคโนโลยีควบคุมที่ทันสมัย
นี่คือระบบควบคุมไฟฟ้าลงไฟฟ้าพลังน้ำขนาดเล็กบ้านขุนแปะค่ะ
ซึ่งที่นี่สามารถควบคุมการทำงานผ่านระบบคอมพิวเตอร์ค่ะ
และที่สำคัญโรงไฟฟ้าแห่งนี้
ยังสามารถควบคุมการทำงานผ่านศูนย์ระยะไกลที่จังหวัดลำพูนได้ด้วยค่ะ

ซึ่งข้อดีของการควบคุมด้วยระบบแบบนี้ก็คือลดความสิ้นเปลืองของบุคลากรค่ะ
จากเดิมต้องใช้ สี่ถึงห้า คน ปัจจุบันเหลือเพียง หนึ่ง คนเท่านั้นค่ะ
โรงไฟฟ้าพลังน้ำบ้านขุนแปะมีกำลังการผลิตสูงสุด เก้าสิบ กิโลวัตต์
ปัจจุบันเดินเครื่องผลิต สี่สิบถึงห้าสิบ กิโลวัตต์ตามปริมาณน้ำ
จ่ายกระแสไฟฟ้าเสริมให้กับ สิบ หมู่บ้าน สี่ร้อย ครัวเรือน
สร้างรายได้จากการขายกระแสไฟฟ้าประมาณ หนึ่งล้านสามแสนบาทต่อปี
และยังสามารถพัฒนาต่อยอดสู่ระบบโครงข่ายไฟฟ้าขนาดเล็กหรือไมโครกิจในอนาคตได้
ประโยชน์โดยตรงก็คือเป็นแหล่งจ่ายไฟสำรองให้กับชุมชนบ้านขุนแปะนะครับ
ในกรณีที่แหล่งจ่ายไฟที่อำเภอจอมทองซึ่งมีระยะทางไกล
จ่ายมาไกลก็แรงดันไม่ค่อยจะไม่ค่อยดีนะครับ
ที่นี่ก็สามารถที่จะจ่ายไฟสำรองได้อย่างได้อย่างเพียงพอ
และโรงไฟฟ้าเนี่ยเป็นการใช้ไฟฟ้าด้วยพลังงานสะอาดนะครับ
ใช้พลังน้ำซึ่งไม่มีมลพิษใดนะครับ
นอกจากการสร้างโรงไฟฟ้าพลังน้ำบ้านขุนแปะแล้ว
แยกระหว่างน้ำเพื่อการผลิตกระแสไฟฟ้ากับน้ำเพื่อการเกษตร
ติดตั้งหัวก๊อกเปิดปิด น้ำเพื่อไม่ให้สูญเสียน้ำส่วนเกินจากการเกษตร แค่นี้ก็ พอไม่ต้องไปเอา
ทำให้การใช้น้ำมีประสิทธิภาพสูงขึ้น
โรงไฟฟ้าพลังน้ำบ้านขุนแปะเป็นต้นแบบโรงไฟฟ้าที่ผลิตเครื่องกังหันคุณภาพใกล้เคียงระดับสากล
ราคา แปดแสน บาท ลดการนำเข้าจากต่างประเทศที่มีราคา สอง ล้านบาท
และยังเป็นที่แรกที่มีระบบบริหารจัดการน้ำ

ณัฐนิชา ดอนสุวรรณ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน
เรื่องนี้เป็นเรื่องใกล้ตัวครับเพราะว่าเป็นเรื่องความมั่นคงของพลังงานไฟฟ้าในอนาคต
ป้องกันการขาดแคลนการใช้ไฟของคุณผู้ชมด้วยครับ